คุณผู้ชมตามคดีนี้อยู่หรือเปล่าผมเนี่ยตามแล้วก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
เรืองศักดิ์เนี่ยนะครับที่ตามไปง้อภรรยาที่กระบี่แล้วก็ยิงตำรวจพาลูกนะฮะสิบวันกว่าๆกับเมียหนีไปนะฮะ
คือแม้ว่าเขาจะไปจอดรถไปจอดรถแล้วก็ปล่อยลูกเมียแล้วเนี่ย
แต่เขายังไม่มอบตัวฮะนี่แหละครับครอบครัวหนักใจมาก
ตำรวจกองบังคับการสืบสวนภูทรภาคแปดแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวหลังจากนายเรืองศักดิ์เรือนแก้วอายุยี่สิบสามปี
ที่ขับรถยนต์คันเมื่อกี้ครับนะฮะนิสสันจุ๊กสีขาว
พาเมียพาลูกสิบวันกว่าเพิ่งคลอดนะครับเอาไปทิ้งไว้
แล้วเขาก็โทรให้พ่อเนี่ยมารับเขาไปตัวเขาก็หนีไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปติดตามนะครับตั้งแต่จุดที่เขาทิ้งรถไว้ก็คือ
ถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็แยกสวนผัก
พื้นที่ตะบนทุ่งโพอำเภอจุลาพรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
มุ่งหน้าไปยังทุ่งสงศ์พลตำรวจตรีธรรมนูลประยืนยงนะครับ
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ประชุมติดตามความคืบหน้าที่สพชะอวดเลย
เชิญพ่อกับแม่ของเรืองศักดิ์มาให้ปากคำด้วย
คือระหว่างคือด้วยความอึดอัดนะครับคุณผู้ชมฮะ
พ่อถูกสอบปากคำน้ำตาไหลบอกตำรวจ
หนักใจคุณตำรวจพยายามแล้วนะเกลี้ยกล่อมลูกนะฮะ

ขณะที่แม่ของผู้ต้องหาก็เล่าบอกว่าเธอกับพ่อของ
เรืองศักดิ์ที่พูดแบบนี้เพราะว่าจริงแล้วเขาหย่าร้างกันมานานแล้ว
ส่วนนายเรืองศักดิ์ลูกชายเนี่ยจริงแม่บอกว่าเป็นคนนิสัยดีใจเย็น
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
เธอเชื่อว่าสาเหตุมาจากญาติของฝ่ายหญิง
อันนี้แม่ของเรืองศักดิ์เขาเชื่อนะ
คือที่ไปข่มขู่ลูกชายก่อนว่าจะพาตำรวจมาจับ
กดดันให้ลูกชายขาดสติแล้วทีนี้
เพราะว่าลูกชายตั้งใจจะไปรับภรรยาและลูกเนี่ย
กลับมาอยู่ด้วยกันเท่านั้นนะครับ
หลังจากทราบข่าวนะฮะรถผ่านหน้าวาบไปเนี่ยนะครับ

หลังจากทราบข่าวครับเธอเองก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
พยายามติดต่อลูกชายติดต่อไม่ได้ครับ

ขอเป็นคนเกลี้ยกล่อมลูกชายให้ถึงที่สุดนะ
เธออยากคุยกับลูกห่วงลูก
ตอนนี้กลัวลูกจะทำร้ายตัวเองครับ
ตอนนี้พวกเรากลัวอย่างเดียวคือ

ภาวนาอย่างเดียวว่าให้ลูกคิดให้ได้

ใช่ค่ะแต่เป็นไปได้คืออยากให้ลูกเอามามอบตัว
ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำผิดทุกอย่าง
แต่ว่าลูกเราไปเขายิงกันลูกเราไม่ทำแบบนี้
ลูกแล้วแกต้องการยังไงลูกกับเมียมันกลับมาเฉย
ไม่ได้ไปทำก่อเหตุก่ออะไรเลย
เพราะเขาโตมาก้มกู้ลูกเราก่อน

ส่วนภรรยาของนายเรืองศักดิ์นะครับ

สาเหตุที่สามียิงรถตำรวจเนี่ย
เท่าที่ถามสามีมาในรถตอนที่ตอนที่เขาพามาพาหนีนะ

ที่ชาวบ้านเนี่ยมายืนดูตอนที่เขาไปรับเธอ

เหมือนไม่ยอมให้เธอกลับไปกับเขาด้วย
แต่พอเธอขึ้นรถก็ยังมาเจอตำรวจรถตำรวจตามอีก
เหตุการณ์มันบังคับบีบคันเขาว่าแบบนั้น
เท่าที่เธอคุยกับสามีในรถสามีไม่ได้บอกว่าจะมอบตัว
พูดเพียงว่าอยากอยู่กับลูกกับเมียนะครับ

ก็ยังไม่ได้นำตัวในเรืองศักดิ์นะฮะยังไม่ได้

เชื่อว่าน่าจะมีคนพาหนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง
ขณะที่ตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านพักของพ่อ
แล้วก็ของเจ้าตัวนะของเรืองศักดิ์เนี่ย
ก็ไม่พบเบาะแสหรือร่องรอยแต่อย่างใดครับ